ที่ระยองนะตอนนี้ชาวบ้านเขากลัว
เขากลัวว่ารถที่เข้ามาขายผ้าใบมือสอง
ไม่ใช่รองเท้านะผ้าใบแบบผ้าใบกันศาสตร์อะ

แล้วดูสิกล้องวงจรปิดจับภาพได้
มันเหมือนที่เคยเกิดที่เพชรบูรณ์หรือเปล่า
กล้องวงจรปิดจับภาพได้
เราชี้ลูกศรเอาไว้ว่ารถต้องสงสัย

คือมามีสีบรอนติดฟิล์มดำมืดเลยนะ

อันนี้มาตอนบ่ายวันจันทร์ที่ผ่านมา
แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งสายของวันอังคารค่ะ

ชาวบ้านเขาตั้งข้อสังเกตว่ายังไงคุณผู้ชมเราไปถามหลายคนเลยนะ

พวกคนที่ราบสูงประมาณนั้นใช่ไหม

ลักษณะเขาเป็นไงสูงเตี้ยผิวขาวผิว ดำ มัน เอ่ อ
ก็สูงกว่าผมประมาณร้อย
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับนึกว่าคนมาขายของธรรมดา
แล้วมันมาสองวันติดก็มาเฉง้อมองนู่นนี่นั่น
แล้วก็ออกข้าวดูข้าวจากเพื่อนๆอะไรด้วยก็ ก็เริ่ม แน่

กลัวมันยังไม่ได้เกิดเหตุอะไรรุนแรงนะคะ
แต่คือเขาบอกว่ารถสองคันมาขายผ้าใบกันศาสตร์
ขนาดสามคูณห้าเมตรขายแบบแปดร้อยมันถูก
ทีนี้พอชาวบ้านเขาบอกว่าอ๋อเออเนี่ยไม่ใช่แค่ตรงพื้นที่
ตรงนี้ที่เจอนะชาวบ้านพื้นที่อื่นเขาบอกว่า
ก็เจอแบบนี้เหมือนกันมาขายผ้าใบกันศาสต
มือสองราคาถูกเหมือนกันไม่รู้ว่าเอ๊ะมันใช่คันเดียวกันกับที่เป็นข่าว
ที่เพชรชบูรณ์หรือเปล่าเลยอยากให้ชาวบ้านระมัดระวังตัวด้วยนะคะ
โดยเฉพาะเด็กนี่เขาก็แจ้งเลยทั้งพ่อแม่นะ
เด็กในชุมชนคุณครูของเด็กด้วยค่ะ